ที่เชียงบรายผู้ชายคนนึงไม่รู้ตั้งโครงการขึ้นมาเองหรือเปล่า

ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตัวเองเก่าหน่อยไปจอด
แล้วเดินสังเกตดูเฮ้ยคันไหนใหม่

เอารถเก่าจอดไว้แล้วขับรถใหม่ของชาวบ้านออกไปเลยครับ
ไม่ใช่แล้วอย่างนี้อย่างนี้เรียกขโมย
ขโมยแหมจะตั้งโครงการขึ้นมาเองเก่าแรกใหม่

นี่ฮะด้อมมองแต่ภาพวงจรปิดมันจับเอาไว้ได้
คนร้ายคนนี้สูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเป็นผู้ชาย
เสื้อแขนยาวลายพรางทหารสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
ขี่รถกับรถจักรยานยนต์ไปจอดนะเก่าน่านไปแล้ว
ด้านเขาเสียบกุญแจคาไว้พอดีครับ
ได้ล็อกยังหายเลย
นี่ฮะตอนแรกก็เหมือนยืนดูรัดเราอยู่นะข้างรถกระบะสุดท้ายครับ
นี่ฮะคันเก่าของเขาครับ นี่สภาพเป็นแบบนี้ ครับ
แล้วเอาคันใหม่ของชาวบ้านเข้าไปครับ
ทิ้งของตัวเองไว้แบบนี้ให้ดูต่างหน้า ครับ เออเอากับเขาสิครับ
นี่ คันที่เขาเอาไป โอ้ อันนี้อันนี้คันที่เขาเอาไป เออ
ก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากขนาดที่มันจะล่อตาล่อใจอะนะ
แต่ด้านไปเสียบกุญแจคาเอาไว้ครับคนร้ายก็เลยได้ไปนะฮะ
คือรถของคนร้ายเนี่ยไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน

คันที่หายไปเป็นหนึ่งกไก่พศสี่แปดแปดศูนย์เชียงบราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้ามร้านตึกเหลืองบางเกษตรนะฮะ
บ้านห้วยศักดิ์ตำบลห้วยศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงบราย
เจ้าของรถก็เป็นน้องผู้ชายครับอายุสิบแปดปี
ชื่อว่าสุริยการณป้อมเพชรนะครับ
บอกว่าผมก็ขี่มาทำงานที่ร้านตอนเช้า
จอดรถแต่ว่าดันเสียบกุญแจคาเอาไว้
เข้าไปตอกบัตรแป๊บนึงเดี๋ยวจะออกมาเอารถไปจอด
ปรากฏว่าออกมาอ้าวหายแล้ว
รถคันนี้เหลืออีกแปดเดือนจะผ่อนหมดแล้ว

ตอนนี้ไปแจ้งความเรียบร้อยตำรวจสพเมืองเชียงบรายพบว่า
คนร้ายขโมยไปเนี่ยนะคันเก่าที่จอดทิ้งไว้เนี่ยนะฮะ
เขาก็เอาไปจอดแล้วก็ไปตะเวนขโมยรถคันใหม่เรื่อย
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ